คุณผู้ชมนี่ฮะคือถ้าไปทะเลแล้วไปเห็นทงแดงนะ
อย่าลงเล่นน้ำอย่าลงเล่นน้ำเป็นอันขาดเดี๋ยวจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อย่า
เพราะมันมีทงแดงปักอยู่นั่นคือสัญญาณเตือนภัยว่าคลื่นลมแรงอันตราย
ครอบครัวนี้พาลูกไปเที่ยวทะเลแหม่หยุดยาว
ฆ่าสายตาลูกสองนาทีลูกสองคนหายไปในทะเล
สุดท้ายจะช่วยได้ไหมไปดูภาพนาทีชีวิตพร้อมกันเลยครับ
อุ้ยนั่นไง ไหนอะ ไปไหนแล้ว มองไม่เห็นแล้ว
โอ้โหคือลำพังผู้ใหญ่ลงไปก็แย่แล้วนะ
คลื่นแบบพอมันซัดปุ๊บเนี่ยมันจะเอาคนลงเข้าไป
มันจะตะวัดคนลงเข้าไปน้ำดูดลงไปสุดท้ายกลายเป็นเรื่องเศร้านะฮะ
เพราะช่วยได้แค่หนึ่งอีกหนึ่งคนนะตอนนี้วันนี้ยังหาไม่เจอ
เดี๋ยวเก้าโมงเช้าจะหาต่อนะครับหวังว่าจะมีปฏิหาร
นะฮะนี่คือภาพที่มีคนถ่ายเอาไว้ได้ครับคุณผู้ชม
เพื่อไปช่วยเหลือเด็กที่หาดแม่รำพึงนะฮะ
พลเมืองดีพยายามที่จะลอยลงไปช่วยเหลือเด็ก
เด็กสองคนเป็นผู้ชายอายุเก้าขวบกับสิบเอ็ดขวบ
เล่นน้ำทะเลและถูกคลื่นซัดลากลงไปหายไปที่หาดแม่รำพึง
สุดท้ายช่วยได้แค่คนโตคืออายุสิบเอ็ดปี
แต่คนเล็กอายุเก้าปีเนี่ยหาไม่เจอ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนะฮะ
หลังจากนั้นกู้ภัยนักประดาน้ำสว่างพรกุศลมรยอง
ช่วยนำเรือยางแล้วก็เจ็ดสกีออกไปค้นหา
แต่ว่าสภาพคลื่นลมคุณผู้ชมเรือออกก็ยากแล้ว
หายากครับคลื่นสูงซัดเข้าตลอดครับ
ทำให้การค้นหาเป็นไปด้วยความยากลำบาก
ค้นหาหนึ่งชั่วโมงครับไม่เจอตัวคุณผู้ชมนะฮะ
น้องเนี่ยอายุเก้าขวบหายไป
พ่อของเด็กร้องไห้ร้องห่มเสียใจไม่รู้จะทำยังไง
จุดทูบยกมือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้เจอขอให้เปิดทางให้เจอ
ลูกทีเถอะคุณพ่อก็ร้องไห้ไปแบบนี้นะครับ
ตลอดเมื่อวานนี้ค้นหาก็ไม่เจอคุณผู้ชมครับ
นะแล้วก็ยังไงก็ยังหาไม่เจอ
พอเด็กเนี่ยคือคุณพ่อเนี่ยเขาเดินทางมา
เดินทางมาเล่นน้ำนะฮะแล้วทีนี้เขาก็จำได้ว่า
ร้านเช่าห่วงยางเตือนแล้วว่าคุณพ่อระวังนะคลื่นลมแรงนะช่วงนี้ระวัง
ถ้าเกิดจะให้ลูกเล่นนั่งแค่ชายหาดริมก็พอ
คุณพ่อยอมรับละสายตาลูกสองนาที
สักพักหนึ่งมีคนเรียกช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนจมน้ำ
ภาพที่เห็นคือลูกหายไปแล้ว ฟังเสียงคุณพ่อหน่อยครับ ค่ะ
คนละอันกับหลานลูกผมอะทีนี้มันเปิดตาแป๊บเดียวเองครับ

แล้วคุณแม่ไม่มา แม่อยู่บ้าน เสียใจด้วยครับพี่ครับ สรุปอีกคนนึงเป็นหลานนะ เป็นหลานแต่คนที่หายไปเป็นลูกของคุณพ่อท่านนี้
แต่หลานขึ้นมาแล้วนะครับจุดที่เด็กจมน้ำ
อย่างที่ผมบอกว่ามีการปักทงแดงเอาไว้แจ้งเตือนเรื่องความปลอดภัยเอาไว้แล้วด้วยนี่ฮะ
เห็นย้ำแบบนี้นะคุณผู้ชมไปเที่ยวช่วงนี้นะระวังเลยทะเลถ้าธงแดงอย่าลงนะครับ
ด้านเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมย่าเองแจ้งว่า
ตลอดความยาวของชายหาด สิบสอง กิโลตอนนี้ มีธงแดงระวังอันตรายจากการเล่นน้ำทะเลด้วยนะครับ ค่ะ ค่ะ